ตำรวจยังต้องสรุปสำนวนคดีที่คนร้ายก่อเหตุกราดยิงอย่างโหดเยี่ยมที่โคราชนะคะ
ต้องหามูลเหตุจูงใจอย่างแท้จริงให้เจอ
เรานำเสนอมาโดยตลอดว่าปัญหาก็คือเป็นนายทหารชั้นผู้น้อย
ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้บังคับบัญชา
เรื่องของการกู้เงินเพื่อซื้อบ้านทหาร
ก็เลยทำให้จ่าคลั่งคนนี้ยิงผู้บังคับบัญชายิงนางอนงแม่ยาย
และยิงในหน้า ในหน้าบาดเจ็บสาหัส
ผู้บังคับบัญชากับแม่ยายก็คือนางอนงเสียชีวิต
ถึงแม้ว่าจะเป็นมูลเหตุนี้จริงแต่ก็ไม่ได้
ถือว่าเป็นความชอบทำที่จะทำให้คนร้ายไปก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมนะคะ
แต่มันต้องหาให้เจอว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
และถ้ามันเป็นปัญหาเรื่องนี้จริงต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่า
มีคนมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราเยอะมาก
ว่าเจอปัญหาเดียวกันเจอปัญหากับนางอนงคนนี้เหมือนกัน
ปัญหาหลายอย่างค่ะเช่นซื้อบ้าน
บ้านไม่ได้มาตรฐานบ้านซุดโทรม
ซื้อบ้านที่สกลนครไปได้บ้านที่โคราช

ประเมินราคาบ้านอย่างหนึ่งโอ้โหแบบการประเมินก็มีปัญหาแล้ว
ไปหาผู้รับเหมามาต่อเติมบ้านในราคาที่สูง

มันตามกันมาเป็นหางว่าวแล้วก็ไม่จบไม่สิ้นนะคะ
เรามาดูปัญหาเรื่องของบ้านไม่ได้มาตรฐานก่อนค่ะ

ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นหมู่บ้านในโครงการที่นางอนงเป็นตัวแทนทำบ้านให้กับทหารค่ะ
โครงการนี้มีบ้านสิบห้าหลังนะคะทั้งบ้านเดี่ยวทั้งบ้านแฝด
แต่ละหลังสภาพแบบนี้
คืออันนี้ไม่ใช่สายไฟที่มันห้อยลงมาจากเพดานนะคะนี่คือรอยร้าว

ทีมข่าวไปคุยกับทหารนายหนึ่งที่อยู่ในบ้านค่ะ

กำแพงด้านข้างกำแพงหลังบ้าน
ทั้งแตกทั้งซุดทั้งร้าว
ตัวบ้านเนี่ยนะคะรอยร้าวเป็นทางยาวเลยนะคะ
ในห้องนอนเพดานฝ้าหลุดออกมาเกือบทั้งหมดนะคะ

เนี่ยเราส่งติเนี่ยกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราไปอะ
ติบอกโอ้ดูรอยร้าวสิถ่ายมาให้แบบชัดเลยนะคะ
คือเหมือนบ้านกำลังจะประกาศขายเพราะว่าซุดโทรมจนอยู่ไม่ได้แล้วมากกว่า
โอ้โหทหารนายนี้บอกว่ากู้ซื้อบ้านจากโครงการของนางอนง
ตามคำแนะนำของนายพิทยาที่บอกว่าเป็นในหน้าให้กับคนร้ายแล้วก็ถูกยิงไปด้วย

นางอนงบอกว่าโอ้โหเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ดีนะเดี๋ยวมีรถไฟตัดผ่าน
ราคาจะสูงขึ้น แล้วก็บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดียวโปรโมทเอาไว้อย่างดี ค่ะ
นายทหารชั้นผู้น้อยนายนี้อะซื้อก็ได้ตัดสินใจซื้อ
กู้เงินมาหนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะแล้วคนดำเนินการให้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
ก็นางอนงเจ้าของโครงการนี่แหละ นาง ถูกทำให้หมดนางอนงกับลูกสาวค่ะอืมทำ เอกสารให้ทุกอย่าง
เป็นคนดำเนินการให้แต่เจ้าหน้าที่มาประเมินราคาประเมินให้ในราคาหนึ่งล้านสี่แสนบาท
ก็ได้เงินทอนมาสองแสนบาททหารนายนี้บอกว่าผมก็ได้มาแบบงงง
กว่าจะจ่ายสองแสนแบ่งเป็นสี่งวด พอมาดูบ้านอ้าว ไหนนางอนงบอก
เป็นบ้านเดียวค่ะมันบ้านแฝดชัดชัดเอ๊หรือเข้าใจผิดเหรอ
เออ แล้วเขาก็บอกเขาก็เป็นช่างนะ ถ้าจะสร้างบ้านหลังนี้จริงเขามองออก
ค่าช่างค่าวัสดุค่าอะไรต่างบ้านหลังนี้ไม่เกินหกเจ็ดแสนเท่านั้นแหละ
โอ้ครึ่งราคาเลยนะคะเนี่ย พอไปอยู่ได้สองปีค่ะ
สภาพรอยราวที่เห็นคือสองปีนะคะอยู่แค่สองปีมีรอยอย่างที่เห็น
สุดโทรมฝ่าพังกำแพงด้านหน้าด้านหลังด้านข้างแตกหักหมดเลย อืม
ก่อนหน้านี้เคยโทรไปบอกนางอนงตอนที่นางอนงยังไม่เสียชีวิตนะคะ
แต่นางอนงบอกว่าเป็นทหารชั้นผู้น้อยอย่ามาพูดกับฉันแบบนี้นะ
เอ้า ทหารนายนี้ก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไง
ได้แต่รับสภาพไปก็อยู่บ้านร้าวแบบนี้ไปอะค่ะ
อยู่อย่างช้ำใจไปอะค่ะ เราก็สู้เขาไม่ได้เราแค่สิบตีสิบโทเขายศในพันเมียในพันเราก็เลยไม่สนใจต้องชดใช้กรรมไปหลัง
ก็ดูดีบ้านสวยสมราคาแต่พอมาเจอแล้วก็ ถึงมันจะเล็กลงแต่ก็โอเคสวย แต่ว่าผ่านไปแค่ปีหรือว่าสองปีมันก็ซุดแตกไปหมดแล้วไม่ไม่มีบ้านผมหลังเดียว มีหลายหลังครับ
เกือบว่าทุกหลังเลยครับถ้าเปิดเปิดไปถ่ายดูข้างในแตกทุกหลังครับ
เพื่อนผมก็แตกกันทุกหลัง
ที่ดูแล้ว อุปกรณ์ก็ผมว่าจะเป็นอุปกรณ์ไม่มาตรฐานนะครับ
เพราะว่าบางทีมันถูกลงแกก็ซื้อมาทำ
แล้วก็เหล็กมันไม่ได้ขนาดครับอยากได้บ้านดี
อยู่แล้วก็อยู่ปลอดภัยแล้วก็อยู่ให้มัน
ไม่ต้องมาแก้ไขครับการทำบ้านคือการทำครั้งเดียวให้มันจบให้มันดีเลย
แต่ว่ามาเจออย่างนี้มันก็ต้องหาเงินมาแก้ไขไปเรื่อยมัน
ต้องเป็นหนี้แล้วก็ต้องหาเงินมาแก้ไขมันคงไม่ไหวครับ
มาเนี่ยผมไม่มีค่ารถแกก็โอนตังค์ให้สองหมื่น
ค่ารถมามาเซ็นเราต้องเซ็นถ้าเราไม่เซ็นเราต้องเป็นหนี้สองหมื่น
ใจนึงก็ดีใจแต่อีกใจนึงก็เสียใจก็ว่าจ่าแกไม่น่าจะไปยิงคนอื่นเขาเลย
เพียงแค่ครอบครัวนั้นก็โอเคแล้วจากผมนะ
นี่คือการระบายความอัดอั้นนะคะของทหารชั้นผู้น้อย
ที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยอะ แต่เขาบอกว่าก็ถึงแม้ว่าสาเหตุจะถูก อืม
กลั่นแกล้งไม่ได้รับความเป็นธรรมจากนางอนงและครอบครัว
ฐานชั้นผู้น้อยนายนี้ก็บอกว่าก็ไม่ได้เห็นด้วยนะคะ
ที่จากคลั่งจะไปกราดยิงผู้บริสุทธิ์นะคะแต่นี่ก็จะพยายามให้เห็นว่า
มันมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นจริงในกระบวนการกู้เงินเพื่อซื้อบ้านทหาร
แล้วปัญหามันหลายเรื่องมาก อืมทีนี้ลองมาดูกันหน่อยในในเรื่องของโครงสร้างนะคะ
ที่บอกว่าเขาเองนายทหารชั้นผู้น้อยคนสักครู่
เขาบอกเขาเป็นช่างเขาก็พอจะดูออกแหละว่ามันน่าจะเป็นใช้อุปกรณ์
ใช้เรียกว่าวัสดุที่มันไม่ค่อยได้มาตรฐานอยู่สองปีมันถึงร้าวเอาร้าวเอา
ฝ้าก็หลุดรายวันแบบนี้ เราไปตามมาให้ค่ะ
ไปคุยกับนายประสิทธิ์โคกขุนทศคนนี้เป็นช่างก่อสร้าง
คือเป็นช่างก่อสร้างที่เขาทำงานกับนางอนงในโครงการบ้านทหารเนี่ยมาหนึ่งปี
เขาเป็นคนสร้างบ้านในโครงการให้ค่ะเขาบอกว่า
เขาจะได้ค่าจ้างเนี่ยหลังละหนึ่งแสนสองหมื่นบาทแต่หน้าที่ของเขาเนี่ย
ทำแค่เฉพาะโครงสร้างบ้านเท่านั้นก็คือหล่อเสาปูน
ก่อผนังขึ้นโครงหลังคาเทพื้นแล้วก็ปูพื้น
ใช้ระยะเวลาในการสร้างเนี่ยสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนก็เสร็จแล้วค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยหมดหน้าที่ของเขาแล้ว
ลูกสาวนางอนงจะเป็นคนจัดหาช่างกระจกเอ่ยช่างฝ้าช่างไฟ
ช่างประปาช่างสีช่างติดบัวหน้าต่างลูกสาวนางอนงเป็นคนจัดแยกมาต่างหาก
ซึ่งเขาก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าช่างแต่ละคนได้เงินค่าจ้างเท่าไร
วัสดุอุปกรณ์อะไรแบบไหนบ้าง เราก็ตามไปเรื่อยเรื่อยนะคะ
ไปถามเพิ่มเติมกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าที่ตำบลโกรกกรวดหมู่บ้านที่บ้านของคนร้ายตั้งอยู่อะค่ะ
เขาก็บอกว่าที่ดินที่นางอนงหาซื้อมาปลูกบ้านทำโครงการเนี่ยนะ
มันคือพื้นที่ท้ายหมู่บ้านแล้วไม่ค่อยมีความเจริญไม่เป็นป่าก็เป็นไร่สวน
เมื่อก่อนที่ดินราคาตรงนี้เนี่ยไม่ได้แพงมากค่ะ
แล้วนางอนงนี่แหละที่มากว้านซื้อเขากว้านซื้อไปแปลงละเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งแปลง
ก็ประมาณหกสิบถึงแปดสิบตารางวา พอสร้างบ้านเสร็จปุ๊บ
ก็จะเอาเอกสารมาขอบ้านเลขที่ให้กับทหารที่ซื้อ นี่คือบ้านของคนร้ายนะคะ ค่ะ
เนี่ยลักษณะบ้านก็ไม่ได้ต่างจากบ้านเมื่อสักครู่นี้เท่าไหร่ก็ดูแล้วเหมือนยังสร้างไม่เสร็จอะค่ะ
ลักษณะแบบนั้นเขาบอกว่าพอนางอนงมากว้านซื้อที่ดิน
ไปแปลงละเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งแปลงแล้วเนี่ยก็สร้างบ้านพอสร้างบ้านเสร็จ
เอาเอกสารมาขอบ้านเลขที่ให้กับทหารที่ซื้อหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน
ก็คือจัดการให้ตามหน้าที่ก็คือให้เลขที่บ้านไป
หลังราคาที่ดินมันก็เริ่มสูงขึ้นค่ะแต่มันก็อยู่ที่แปลงละแสนกว่าบาทเท่านั้นเองอะ

ช่วง สี่ห้า ปีที่หลังมานะครับป้านงแกก็มาซื้อ หนึ่งล็อก ตอนนี้แกก็มา

แล้วก็มาแล้วก็มีทหารเข้ามาโจมมาเลย
พอใครมาดูที่ว่าไกลเขาก็ขายกันขาย
ป้านงแกก็มาถ้าเห็นแกก็ได้ซื้อ คานี้เริ่ม
ต้นประมาณเท่าไหร่แล้วมันแพงไหมครับผม

ตอนนี้ก็อยู่ประมาณแสนกว่าต่อล็อก

หกสิบกับแปดสิบตารางวาครับ
จริงผู้ใหญ่บ้านก็บอกนะคะว่า

แล้วก็ทำเป็นบ้านเป็นโครงการให้ทหาร

มันไม่ค่อยมีคนอยู่มันก็จะค่อนข้างเปลี่ยวหน่อย

พอมีทหารมาอยู่เขาก็รู้สึกอุ่นใจ
รู้สึกว่ามันดูน่าจะปลอดภัยขึ้น

เทศบาลเนี่ยพอเห็นคนอยู่เยอะ

พัฒนาที่ทางให้มันดีขึ้นกว่าเดิม

ก็เห็นปัญหาหลักอย่างน้อยก็สองอย่างแล้วนะคะ
หนึ่งก็คือนางอนงไปกว้านซื้อที่ดินถูก

แล้วก็สร้างบ้านเพื่อขาย

แต่ขายในราคาเป็นล้าน ใช่

ครอบครัวของนางอนงณตอนนี้นะคะ

ที่เป็นภรรยาของผู้บังคับบัญชาของคนร้าย

ทีมข่าวของเราก็อยากจะได้ข้อมูล

มีรถสองคันจอดอยู่ในบ้าน

ไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้

ทุจริตจริงไหมก็ต้องถามคนในครอบครัว

ทีมข่าวก็เลยพยายามที่จะสอบถาม

ที่ถูกจากคลั่งยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับนายพิทยา

ต้องรอให้อาการดีขึ้นกว่านี้ก่อน

ว่าอยู่กับตัวนายพิทยาที่เป็นในหน้า
หรือยังอยู่กับที่นางอนง

นายพิทยาถามว่าเป็นในหน้าให้กับนางอนงจริงไหม

ไปเป็นในหน้าให้นางอนงจริงไหม
ทีมข่าวไปที่บ้านของคนร้าย

ดอกไม้ แตงโม

น้ำอัดลมเงินเหรียญ

นี่ค่ะนี่คือหน้าบ้านคนร้ายนะคะ

รองเท้าคอมแบตที่อยู่หน้าประตู
เต็นต์นอนที่กางอยู่ในบ้าน

ยังมีอีกเคสหนึ่งก็อย่างที่บอกว่า

มีนายทหารชั้นผู้น้อยอีกคนนึงค่ะเขาบอกว่า

ตกลงกันดิบดีเขาจะซื้อบ้านในโครงการของนางอนงที่อยู่ที่สกลนคร
เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นทหารอยู่ที่ภาคใต้แต่ว่าบ้านเกิดอยู่ที่สกลนคร
ความฝันของลูกทุกคนนะเนาะ อยากกลับไปอยู่บ้านเนาะ
อยากกลับไปอยู่บ้านอยากซื้อบ้านให้พ่อแม่ได้อยู่ได้สบาย
ก็เลยตกลงโปรงใจอะงั้นซื้อกับนางอนงนี่แหละที่สกลนคร
ปรากฏว่าวันรับมอบนู่น นครราชศรีมาค่ะ
เหมือนกันแค่คำว่านครค่ะแต่คนละจังหวัดกันเลยอะ
นายทหารคนนี้นะคะก็พูดคุยกับทีมข่าวของเราทางโทรศัพท์บอกว่า
เขาเป็นทหารปฏิบัติหน้าที่อยู่พื้นที่ภาคใต้ค่ะ
เขาซื้อบ้านในโครงการของนางอนงตามคำแนะนำของรุ่นพี่
อนงเนี่ยขายอย่างดิบดีเลยนะบอกว่ามีบ้านในโครงการที่สกลนคร
บ้านเกิดเลยสนใจไหมเขาก็สนใจสิ
วันหนึ่งก็ต้องกลับไปบ้านแหละแล้วก็อยากจะมีบ้านสักหลังนึง
ปีที่แล้วนะคะในสัญญาระบุว่า
เป็นพื้นที่หลังราชพัฒน์สกลนครราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ราคาเนี่ยเท่ากันทุกหลังเลยนะที่นางอนงขาย
คือหนึ่งล้านห้าแสนบาทได้เงินทอนมาสามแสนห้าหมื่นบาท
แต่เขาได้รับก่อนเนี่ยหนึ่งแสนบาท จากนางอนงส่วนเอกสารหลักฐานบ้านที่ซื้อยังไม่ได้
และที่สำคัญที่เหมือนกันเกือบทุกคนเลยก็เหมือนกันไม่เห็นตัวบ้าน อื
ทำสัญญาไปก่อนแต่ยังไม่เห็นบ้าน จนกระทั่งล่าสุด ยี่สิบแปด มกราคมค่ะ
มารู้เรื่องจากนายหน้า แน่นอนคนเดิมค่ะนายพิทยานี่แหละ
มารู้ว่าบ้านที่เขาซื้อจากนางอนงอะไม่ได้อยู่สกลนครตามที่ตกลงนะ
แต่เป็นบ้านในตำบลโคกรวดอยู่นครราชศรีมา และลักษณะบ้านโอ้โห
นายทหารรายนี้เขาบอกว่าไงรู้ไหม เหมือนห้องเช่าที่อยู่ใกล้ป่าช้า อืม
โอ้โหไม่รู้จะเรียกว่าบ้านยังไงเขาบอกเขางงก็งง
แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงพอยังไม่ทันที่จะได้พูดคุยเจรจาอะไรกัน
มันก็ดันมาเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นก่อนก็คือมีคนร้ายที่ว่า
ก็เคยมาซื้อบ้านในโครงการนางอนงเหมือนกันแล้วก็เนี่ยค่ะ
ก่อเหตุกราดยิงจนทำให้นางอนงเสียชีวิตไป
เงินทอนอีกสองแสนห้าล่ะเขาบอกเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะได้ไหม
ราชภัฏนะครับ
ราชภัฏสกล ตอนที่ตกลงทำสัญญาก็มาเป็นสกลเลยครับ ครับ แต่พอ

ระหว่างที่ทีมข่าวเราโทรศัพท์สอบถาม
คือช่วงที่คุยกันไปคุณผู้ชมอาจจะ
อาจจะฟังลำบากนิดนึงเพราะว่าเราต้องขออนุญาต
ดัดแปลงเสียงของเขาอะนะคะคือแต่จังหวะที่คุยกันเนี่ย
ผู้สื่อข่าวเราก็บอกนะว่าเขาเล่าไปก็ถอนหายใจเป็นระยะระยะ
คือหนี้ก็เป็นเริ่มผ่อนไปแล้วบ้านที่อยากได้ที่สกลนคร
หวังจะให้พ่อแม่ได้อยู่ก็ไม่ได้ดันมาอยู่โคราช
แล้วถามว่าที่ผ่อนผ่อนไปเนี่ยใครจะอยู่ตัวเขาก็อยู่ใต้
พ่อแม่ก็อยู่สกล เอกสารเกี่ยวกับบ้านก็อย่างที่เขาเล่าอะค่ะ
ยังไม่เห็นเลยยังไม่ได้ด้วยไอ้ตอนแรกที่ทำพฤศจิกายน
ก็เห็นว่าเป็นราชพัฒสกลนคร แต่อีตอนมกราคม
มันกลายเป็นโคราชได้ยังไงเขาก็ไม่รู้เงินอีกสองแสนห้า
อยู่ไหนก็ไม่รู้แล้วคือตอนนี้มืดแปดด้านนะคะ
เขาบอกทำได้แค่ถอนหายใจแล้วก็ปรึกษาผู้บังคับบัญชา
ให้หาทางช่วยเหลือหน่อยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้กับเขาด้วย
อย่างนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเป็นหน่วยงานไหนได้บ้าง
หลายคนบอกไปฟ้องสคบไหม อันนี้ก็ต้องดูว่า ค่ะ
มันเป็นใครรับผิดชอบยังไงกันบ้าง ใช่ต้องดูว่ามันเป็น
ความบกพร่องในตัวโครงการหรือว่าเป็นเฉพาะในส่วนของตัวบุคคล
แต่ปัญหาที่เห็นภาพก็คือนางอนงเป็นภาคเอกชน ค่ะ
ทำโครงการบ้านขายให้กับทหาร
แต่ลูกเขยของตัวเองเป็นทหารยศใหญ่แล้วก็เป็นคนที่สามารถเซ็น
เหมือนกับค้ำว่านายทหารชั้นผู้น้อยคนนี้มีความประพฤติดีกู้ได้
มันเลยเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนของคนในครอบครัว
มีคนที่เป็นทหารอยู่ในครอบครัวแล้วก็ทำโครงการกันขึ้นมา
แล้วก็ขายทหารอย่างนี้ แบบนี้ถือว่าผิดกฎหมายไหมถ้าเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนในครอบครัว
ต้องถามทางกองทัพว่าทางกองทัพมีเงื่อนไขในเรื่องของการทำบ้านขายให้กับทหารยังไงบ้างหรือเปล่า
ถ้าเกิดเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนแบบนี้ นะคะอะก็ต้องสะสางกันอะ อืม
ถ้าเป็นปัญหาแบบนี้จริง ค่ะ